ส่วนช่วงนี้มาติดตามนะครับนักกีฬาวอเล็กบอลคนที่สองที่มีผู้ติดตามใน ไอ จี ครบหนึ่งล้านคนครับ
วอเล็กบอลเวิลด์ครับเว็บไซต์ข่าววอเล็กบอลชื่อดังรายงานว่านุสราต้อมคำ
นักกีฬาวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยในวัยสามสิบห้าก็กลายเป็นนักวอเล็กบอลคนที่แปดของโลก
ทั้งประเภทชายแล้วก็หญิงและเป็นคนที่สองของไทยที่มีผู้ติดตามในไอจีเกินหนึ่งล้านคนนะครับ
หลังทำผลงานยอดเยี่ยมตลอดการเล่นทีมชาติกว่า ยี่สิบ ปี จนครองใจคนทั่วโลกและมีฐานแฟนคลับมากมาย
ก็คืออำพรย่าผามริกากันทองพรนุมาสิทธิรักษ์วิลาวันอภิญญาพงศ์แล้วก็ปลื้มจิตฉินขาว
อีกคนครับที่มีคนติดตามในไอจีเกินหนึ่งล้านคนก็คือปลื้มจิตนี่แหละครับ
บอลเร็วเพื่อนร่วมทีมชาติของนุษราใช้เวลาว่างกักตัวสิบสี่วันอยู่ครับตอนนี้
ตามมาตรการโควิดหลังจากกลับมาจากอิตาลีโชว์ไอเดียสุดเก๋สุดเก๋นะครับก็นำผ้าปูที่นอนนะครับ
มาทำเป็นชุดแล้วก็สวมบาทนางงามเดินแบบในห้องพักก่อนจะโพสต์ลงไอจีส่วนตัว
ซึ่งก็มีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์แซวว่ากักตัวเป็นเหตุสังเกตได้
แล้วก็บอกว่าทนหน่อยจ้ะอีกสามวันเองนะครับนักบอลเนี่ยก็เพิ่งออกมาเหมือนกันนะครับทีมชาติ
นักกีฬาไทยที่มีผู้ติดตามในไอจีนะครับเกินหนึ่งล้านคนนะครับ
ไปดูกันหน่อยนับหนึ่งชนะทิพย์สงกระสินครับนักฟุตบอลมีสองล้านเลยนะครับ
อันดับสี่นะครับมีปลื้มจิตเท่ากับโคสิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ ก็หนึ่งล้านหนึ่งแสนคนอันดับ
เนี่ยอันดับหกร่วมมีนุสราต้อมคำนะครับนักวอลเลย์บอลมีบัวขาวบัญชาเมฆนักมวยนฤบดินทร์วิรวัฒน์โนดมก็ติดมาอีกหนึ่งคนนะครับ